มีทหารกู้เงินกับ ทาง กรมสวัสดิการทหารบกกรมสวัสดิการ

เฉลี่ยแล้วก็คือคนละประมาณหนึ่งล้านห้าแสนบาท

ทีนี้หนึ่งล้านห้าแสนบาทเนี่ยเขาจะมีเรื่องของเงินทอน
คือให้กับผู้ประกอบการอย่างพี่เบิร์ตกับพี่ก้อยเนี่ยจะได้หนึ่งล้าน
ก็คือเป็นค่าบ้าน ค่าบ้านค่ะนะ
แล้วห้าแสนเนี่ยจะให้กับทหารที่เขาไปกู้ที่เขาไปกู้
แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ มันมีเรื่องของ

แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือค่าธรรมเนียมกองทัพบก ห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ

เขาใช้คำว่าค่าธรรมเนียมกองทัพบก แน่นอนค่ะ
เดี๋ยวเล่าปัญหาของของทางพี่ก้อยก่อนของพี่ก้อย
เห็นบอกตอนนี้เป็นหนี้เท่าไหร่นะ โอ้โหเยอะค่ะ
สามสิบสี่สิบล้านเลยค่ะหนี้ตอนนี้เพราะว่า
ถูกนายพลอมเงินค่ะรอบนี้อืม
รอบนี้นายพลสำหรับก้อยนะคะออกมาครั้งนี้เนี่ย
กะจะมารายการนี้เปิดปากหมดเลยคือนายพลอมเงินค่ะ
นายพลอมเงินค่ะอมเงินถูกต้องค่ะ
อ้าวยังไงไหนไหนไล่หน่อยยังไง ค่ะอ่าต้องกราบขอบพระคุณ
ท่านผบทบมากมากนะคะที่ทำให้หนูเนี่ย
แม่บ้านทหารบกกล้าที่จะออกจากการเป็นแม่บ้านทหารบก
ณวันนี้รายการนี้นะคะวันนี้หนูขอลาออกจากการเป็นแม่บ้านทหารบกค่ะ
ยังไงพี่ก้อยก็คือลาออกจากการเป็นแม่บ้านฐานบก
หมายถึงหนู จะเปิดปากว่าที่ท่านบอกว่า เป็นเรื่องส่วนตัว นะคะ
อันนี้เนี่ย หนูยอมรับค่ะว่าเรื่องส่วนตัว นะคะ
ยอมรับ ว่าเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ในเรื่องส่วนตัว

มันที่ท่านบอกว่าจบไปแล้วนั้นอะ
เพราะท่านจ่ายให้หนูมาสิบห้าล้านไงคะ คือเดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้นะพี่ก้อยนะ
ค่ะ เดี๋ยวเพื่อความเป็นธรรมกับทางท่านผบทบหรือว่าทางกองทัพบกด้วย
ผู้บัญชาการทหารบกเมื่อวานนี้ท่านให้สัมภาษณ์ว่าอย่างนี้
กรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยเรื่องที่ว่ามีผู้ประกอบการได้รับความ
เสียหายหรือว่ามีทหารชั้นผู้น้อยไปกู้เงินสวัสดิการจาก
กรมสวัสดิการทหารบกมาซื้อบ้านแล้วไม่ได้เงินทอนตามที่
ตกลงกันไว้กู้ล้านห้าต้องได้เงินห้าแสนอีกล้านหนึ่งไป
จ่ายให้กับบริษัทบ้านที่สร้างบ้านเนี่ย ท่านบอกว่าจากการสอบ
สวนของกองทัพบกแล้วพบว่าเป็นเรื่องส่วนบุคคล ไม่ใช่องค์กร ค่ะ

ถ้ามีผู้ได้รับผลกระทบก็ไปร้องเรียนกับปปชได้ หรือถ้า
มีผู้ประกอบการมีรายชื่อผู้เสียหายหรือว่ารายชื่อคนที่ได้
ผลประโยชน์จากการหักหัวคิวตรงนี้เนี่ย ก็เอาไปฟ้องร้องดำเนิน ค่ะ
คดีทางกฎหมายได้ ทางกองทัพบกจะได้ใช้โอกาสนี้ในการไป ชี้ ค่ะ
แจง หรือว่าไปดำเนินการอะไรก็ว่ากันไปแต่ในส่วนของกำลังพล
ที่เคยมีปัญหาตรงนี้เนี่ยทางกองทัพบกได้จัดการไปแล้วดำเนิน
การไปแล้ว และโครงการนี้สวัสดิการตรงนี้เนี่ยได้สั่งยุติไป
แล้วตั้งแต่เกิดเหตุจากครั่งที่โคราช เมื่อ แปด เก้ากุมภาหกสาม อ่า พี่ก้อย ค่ะ ถูกต้องค่ะ
บอก พอได้ยินอย่างนี้ขอลาออกจากการเป็นแม่บ้านกองทัพบก
ต้องค่ะ ถูกต้องและเป็นผู้กู้ด้วย เพราะเป็นภรรยาทหารใช่ไหม
ค่ะผู้กู้ในโครงการนี้ด้วยถูกต้องค่ะตอนนี้ก็ยังเป็นหนี้
อยู่ค่ะ เป็นหนี้อยู่ค่ะสามีก็อยากจะลาออกแต่ไม่มีเงินจ่าย
หนี้ให้กรมสวัสดิการกองทัพบกค่ะเพราะท่านนายพลอมเงินหนู
ไปหมดแล้วค่ะ ในกรณีของพี่ก้อยเนี่ยก็คือ มีทหารกู้เงิน
ทหารมากู้เงินกับกรมสวัสดิการทหารบกเพื่อที่จะมาจ่ายเงิน
ค่าบ้านก้อยค่ะ ซึ่งปกติเขาจะต้องได้เงินมาแล้วเอามาให้
ค่าบ้านพี่ก้อย หนึ่งล้าน ถูกต้องค่ะ หนึ่งล้านห้าแสนบาทแล้ว
ก็ก้อยก็ทอนให้กำลังพลไปสี่แสนห้าแสนสามแสนแล้วแต่
ข้อตกลงระหว่างก้อยกับกำลังพลค่ะ อันนี้ยอมรับว่ามันเป็น
ข้อตกลงระหว่างกำลังพลที่กู้กับพี่ก้อย แต่ ถูกต้องค่ะ
ของพี่ก้อยเนี่ยที่ผมฟังมาคุยกันมาก่อนเนี่ยนะฮะท่านผู้
ชมครับก็คือ ทหารคนที่กู้ ไม่ได้เงินเพราะเขาจะให้เงินผ่าน ค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่ทหารที่เป็นคนดูแลเรื่องเงิน แล้ว ถูกต้องค่ะ
ให้พี่ก้อยมารับเช็ค มารับเงินตรงตรงเขาใช่ไหม เขาก็จะโอน
กองทัพบกไปให้เจ้าหน้าที่ในกรมสวัสดิการอีกค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันทหารคนนั้นเนี่ยที่มากู้ซื้อบ้านเนี่ยพี่ก้อยก็เลยเคลียร์ด้วยกัน
จ่ายเลยค่ะ คือในสี่ร้อยเก้าคนนะคะ จ่ายห้าแสนให้เลย
มันไม่ใช่เฉพาะบ้านเป็นหลังนะคะ อ่าพี่ภาคภูมิคะ อ่าอ่า
มันเป็นที่ดินเปล่าด้วย แต่ในที่ดินเปล่าหรือบ้านแล้วแต่ อืม
ตามชั้นยศทหารที่กู้นะคะก็คือพลอาสาถึงจะกู้บ้านได้
ล้านห้านะคะก็คือพลอาสาถึงจ่าร้อยตีร้อยโทกู้ได้สองล้านนะคะ
อย่างแฟนก้อยเนี่ยตอนกู้อะสามล้านเพราะสามีก้อยกู้ร่วมกับก้อยค่ะ
หลังโฉนดเป็นชื่อก้อยค่ะ เอาเป็นว่าในส่วนของของบริษัทของพี่ก้อยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ใช่ถูกต้องค่ะ ทหารสี่ร้อยกว่าคนเนี่ย จะกู้คนละเท่าไหร่ไม่รู้
แต่พี่ก้อยเอาเงินทอนส่วนต่างจ่ายเขาหมดเลย จ่ายวันนั้นด้วยค่ะ
จ่ายคือหลังโฉนด เพื่อรอไปรับเงินก้อนก้อนจริงจากทางต้นสังกัดเขา
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องเลย ถูกต้องเลย แล้ว แล้วปัญหามันเกิดขึ้นก็คือ
เขาไม่จ่ายตังค์ก้อยไงคะเขาไม่จ่ายในวันที่ซื้อขายถ้าคุณทำถูกต้อง
คุณต้องจ่ายก้อยในวันซื้อขายยื่นหมูยื่นแมวอ่าแต่ทีนี้อะ
โฉนดหลังโฉนดมันจะเห็นชัดเจนหมดหลักฐานนะคะว่า
ในการซื้อขายเนี่ยมันต้องทำวันเดียวกันกับวันที่จำนอง
จำนองนั่นหมายถึงกำลังพลเนี่ยไปเอาเงินสวัสดิการนะคะ
ที่พวกคุณนายพลทั้งหลายบอกว่าบำบัดทุกข์บำรุงสุขของท่านนั่นแหละค่ะ
แต่ตอนนี้ไม่สุขแล้ว แล้วเงินมันหายไปไปตอนไหน
ทนายภัยศาลเงินมัน คืออย่างนี้กระบวนการตามคำกล่าวอ้างผู้เสียหายเนี่ย
โดยหลักเนี่ยกำลังพลไปกู้กับกรมสวัสดิการเนี่ยนะครับ
กรมสวัสดิการมีหน้าที่ไปตรวจทรัพย์นะฮะ
พอตรวจทรัพย์เสร็จเนี่ยเขาจะต้องออกเช็คให้กำลังพลนะฮะ
มาเซ็นรับแล้วไปออกเช็คแล้วก็ต้องมีการยื่นหมูยื่นแมวระหว่างผู้ซื้อผู้ขาย
แต่กระบวนการตามพยานหลักฐานที่เรามีคำกล่าวอ้างของผู้เสียหายเนี่ย
ก็คือว่า ในส่วนของคุณก้อยนะฮะก็คือว่าเงินที่ออกไปเนี่ยนะฮะ
ก็มีการโอนออกกันเองโดยประจักษ์พยานเราเนี่ยแหละนะครับ
พยานเราเนี่ยที่สำคัญเนี่ยก็คือว่ามาเข้าบัญชี กำลังพลที่ทำบัญชีก่อน
เสร็จแล้วค่อยมาให้ผู้ประกอบการทีนี้มันเป็นเรื่องซ้อนด้วยนะ
จริงอยากจะพูดจริงเรื่องนี้ไม่ได้เคยเปิดประเด็นเลยนะมาเปิด
คือจริงเขาต้องยื่นกันตรงนั้นกลายเป็นว่าตัวของคุณพัศนีเนี่ย
ต้องเอาเงินทอนให้กำลังพลก่อนคือตัวเองยังไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้รับเงินอะไรเลยทหารมีหน้าที่มารับเงินทอนที่วันจำนองที่ดินนะครับ
สามแสนสี่แสนแล้วแต่ตกลงแล้วตัวเองก็ต้องรอเงินอะ
ที่เขาโอนมาให้ มันมันมันผิดวิธีมันผิดขั้นตอนแล้ว
แต่ประเด็นตรงนั้นไม่เท่าไหร่อีกมันมีการให้กู้กันเองอีก
ที่ทางท่านผบพยายามพูดว่าเป็นเรื่องส่วนตัวเดี๋ยวจะได้อธิบายตรงนี้ว่าท่านอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อน
เรื่องส่วนตัวคืออะไรคุณทิ้งแก็บเวลาไปตามคำกล่าวอ้างผู้เสียหายเนี่ย
อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์เดือนหนึ่งเพื่อจะรอเงินบ้านที่จะต้องได้เงินจากสวัสดิการนะครับ
เขาถอนกันมาเองแล้วมาเก็บไว้ที่เสมียนบัญชีคนหนึ่งนี่แหละเสร็จแล้วเขาก็หักไว้เบ็ดเสร็จเลย
เปอร์เซ็นต์ที่เรียกว่าห้าเปอร์เซ็นค่าธรรมเนียมกองทัพบกเนี่ย แล้วก็บอกคุณก้อยว่าต้องเอาเงินไปจ่าย
ทหารโทษทีทหารเราเหล่านี้คุณก้อยควักเงินตัวเองก่อน
พอไม่มีปุ๊บก็ต้องไปกู้เขาเขาก็ให้กู้ทีสิบล้านสิบห้าล้าน
ดอกซ้ำดอกด้วยพอได้ดอกซ้ำดอกเสร็จปุ๊บค่อยมาให้
ไอ้เรื่องมันพีคอยู่ตรงนี้ผมว่าวันนี้พยายามจะมาพูดประเด็นที่ว่า
ต้องขอความเมตตาท่านผบทบนะครับต้องขอบพระคุณท่านนะครับ
ที่ที่ที่พูดเรื่องนี้จะได้ทำให้เข้าใจได้ถูกต้องตรงกันว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องส่วนตัว
เป็นเรื่ององค์กร เพราะว่าอันนี้ต้องอธิบาย เพราะว่าอะไร
คือกำลังพลที่เดือดร้อนเนี่ยมันไม่ใช่แค่ของคุณก้อยสี่ร้อยเก้าลาย

ผมว่ามันถึงพันลายเพราะบางคนเนี่ยเขาเอาโครงการคุณก้อยไปแอบอ้าง
คุณก้อยเขาจ่ายหมดแต่คนอื่นเอาโครงการแอบอ้างกำลังพลคิดว่าเป็นคุณก้อยเนี่ยอมไป
คือพี่ก้อยเนี่ยโดนสองเด้ง เอากู้เงินมาไปจ่ายส่วนต่าง โดนสอง
อืมเงินทอนให้กับทหารก่อนคนที่เขาเป็นคนผู้กู้ผู้กู้
แต่ว่าทางต้นสังกัดเนี่ยไอ้เงินก้อนเนี่ยยังไม่ให้พี่ก้อย
ยังไม่ให้ค่ะแล้วบอกว่าที่ไปกู้กู้มาแล้วต้องไปจ่ายเขาก่อนเนี่ย
มันต้องไปเสียดอกเนี่ย ก็คือเงินยังไม่ออกก็มากู้ก็มากู้เขาเนี่ยแหละ ค่ะ
ในพลในพันสมัยนั้นนั่นแหละ หัวหน้าเงินกู้ก็ กู้เขานี่แหละ
ก็เลยต้องเสียดอกให้เขาตรงนี้ด้วยแล้วก็เสียดอก
จะแบงค์หรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่ด้วย ใช่ค่ะแล้วก็ให้ก้อยอะ
สัญญาเงินกู้กับเขาแล้วก็ให้ก้อยเขียนเช็คของตัวเองอะ
ค้ำเงินกู้ก้อยนะคะแล้วเสร็จแล้วหลังจากนั้น เดี๋ยวก่อน
โอเคเอาเป็นว่าทุกวันนี้เนี่ยมีหนี้เท่าไหร่โอ้โหร่วมสี่สิบล้านค่ะ
สี่สิบล้าน เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น ใช่ค่ะ
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง